สมุทรสาครนะฮะคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาลงไปงมหาหอยเก็บหอยตามปกติแต่ตกใจฮะไอ้สิ่งที่งมมาเจอเนี่ยก็คือโครงกระดูกมนุษย์บอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบโอ้โหพบ อีกหลายชิ้นเลยนะพบกระดูกอีกหลายชิ้นนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะ ดูสิฮะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นกระจัดกระจายไปหมดนะครับตำรวจสภ.กระทุ่มแบนพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบในดงปรือฮะหมู่ที่สี่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
กับชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์นะฮะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะฮะก็กระจัดกระจายอยู่จมอยู่ในดินเลนขณะที่บริเวณริมตลิ่งก็มีอิฐบล็อกขนาดใหญ่สองก้อนนะฮะแต่ละก้อนเนี่ยมีปลายเชือกผูกเอาไว้ในลักษณะคล้ายเอาไว้ห้อยคอนี่ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานว่ามันจะเกี่ยวโยงอะไร
นี้เจ้าหน้าที่ได้งมหาชิ้นส่วนกระดูกขึ้นมาทั้งกะโหลกศีรษะชิ้นส่วนของลำตัวชิ้นส่วนกระดูกส่วนอื่นๆนะฮะอีกจำนวนหนึ่งอีกทั้งยังพบเข็มขัดผู้ชายอีกหนึ่งเส้นนะครับ
รวบรวมไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วครับ ค่ะ
ส่วนผู้ที่พบโครงกระดูกคนแรกนั้นฮะโอ้โหเป็นคนงมหอย

บอกว่าโอ้โหตอนแรกมางมหอยอยู่ดี
ไม่คิดว่าจะเจอโครงกระดูกมนุษย์นะฮะ
ก็เลยทิ้งหอยเลยคุณทิ้งหอยไว้แบบนี้เลยฮะ

ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงที่เกิดเหตุไม่มีใคร
รู้ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตในดงปลือตรงนี้ได้ยังไงนะครับ
อีกทั้งบริเวณที่พบโครงกระดูกเป็นพื้นที่เอกชนเขา
เจ้าของจริงนำรั้วลวดหนามมาปิดกั้นไว้เป็นอย่างดีแล้วนะ
ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมสูงฮะแต่พอเจ้าของจะปรับยกร่องสวนใหม่
ก็เลยดูดน้ำตรงนี้ออกก่อน
จ้างรถแบ็คโฮลมาขุดดินเพื่อปรับเป็นพื้นที่จะปลูกมะพร้าวนะครับ
ชาวบ้านเขาเข้ามาเพื่อจะหาหอย
แล้วก็มาเจอโครงกระดูกมนุษย์ตรงนี้ฮะ
ทางด้านของภูมิกับการสพกระทุ่มแบนบอกนะครับว่า
โครงกระดูกที่พบเนี่ยแพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว

ซึ่งต้องสืบหาว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครมาจากไหน

แล้วก็จะตรวจสอบด้วยว่าในพื้นที่มีใครแจ้งคนหายเอาไว้บ้าง
หรือว่าต่างพื้นที่ต่างถิ่นเอาศพมาทิ้งไว้หรือเปล่า

ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตอยู่ระหว่างการสืบสวนครับ
ยังไม่สามารถระบุสาเหตุไว้ได้
ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายฆาตกรรมอำพรางอะไรหรือเปล่า
ในการตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าชาวบ้านไม่ไปงมหาหอยนี่ก็ไม่เจอเลยนะโครงกระดูก ค่ะ ครับ

ปีนึงนะครับเพราะกระดูกเนี่ยโอ้โหมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ